คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวใหญ่ข่าวดังอีกหนึ่งข่าวนะครับ
หลังจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมีหน้าที่เป็นแม่ครัวโรงเรียนของวัด
เธอเอาคลิปเสียงออกมาเปิดเผย บอกว่าถูกเจ้าอาวาส ใช่ค่ะ
หรือเธอเรียกว่าพระมหาเนี่ยนะครับ กระทำอนาจารเธอนะฮะ
ลวนลามเธอจับหน้าอกของเธอจับอวัยวะเพศของเธอ

เรื่องนี้นะฮะเราก็ต้องตามกันต่อ
ทีนี้ครับมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
ที่มีการถ่ายท่านเจ้าอาวาสรูปนี้
และเจ้าอาวาสก็ยอมรับว่าล่วงเกินผู้หญิงจริง

มันเป็นคลิปที่ถ่ายไว้แล้วก็ได้ยินเสียงเจ้าอาวาสชัดเจน
คุณผู้ชมไปฟังเสียงกันก่อนนะครับ

ว่าการล่วงเกินน้องเนี่ยล่วงเกินอีหลี ยอมรับนี่ยอมรับความจริง

คือยอมรับว่าล่วงเกินจริง
แต่ว่ายังไม่ทันมีเพศสัมพันธ์
อันนี้เป็นคลิปเสียงส่วนหนึ่ง
คุณผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามเนี่ยอาจจะงงสงสัยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ
คือมันเป็นกรณีที่มีการเปิดเผยคลิปเสียงเจ้าอาวาสวัดดังในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
โทรศัพท์ขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ครัวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่
กับเงินเลี้ยงดูจนถูกร้องเรียนไปยังพระผู้ใหญ่ของจังหวัดนะครับ
แล้วก็ดังนั้นเพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายพระผู้ใหญ่ของจังหวัด
ก็ต้องไปสอบสวนทางวินัยกับท่านเจ้าอาวาสที่ถูกร้องเรียนรูปเมื่อกี้

ดังนั้นนะฮะพระสังคาธิการของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพระปกครองของเจ้าอาวาส
ก็เลยเรียกเจ้าอาวาสรูปนี้มาสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ดังที่เห็นในคลิปคลิปนี้นะครับ
ซึ่งในคลิปเจ้าอาวาสก็ยอมรับว่ามีการล่วงเกินกอดหอมแม่ครัวสาวรายนี้จริง
แต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะครับ
โดยเริ่มต้นบอกว่าทางฝ่ายหญิงมายืมเงินอาตมานะครับ
ยืมเงินหลายครั้งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วเจ้าอาวาสเนี่ยก็ถามฝ่ายหญิงบอกว่ายังฮักพ่ออยู่บอ ฮักพ่อไหมนะครับ อืม
ถ้าหนูฮักเนี่ยโตจะยอมเอาบออะไรอย่างนี้
แล้วก็มีการพูดถึงว่าอ้าวมีลูกด้วยกันกับพ่อไหม
ถ้าอยากมีลูกเดี๋ยวพ่อจะศึกไปเป็นคารวาสแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยงดูนะครับ
อันนี้เจ้าอาวาสรูปนี้คือเล่าให้กับพระสังคาธิการฟังนะ

แล้วก็บอกว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายที่พยายามชวนตนเองเนี่ย
หนองนาหลายครั้งชวนอัตมาไปหนองนาหลายครั้งไปเถียงนา
แต่เฮาบอกไปบอกว่าถ้าอยากมาก็มาที่วัดอะไรเนี่ยนะครับ
นี่แหละฮะกลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องราวเป็นคลิปที่ถูกนำมาเผยแพร่
ว่าเจ้าอาวาสยอมรับว่าล่วงเกินศรีกาจริง
แต่เจ้าอาวาสบอกว่ายังไม่ทันมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
แล้วก็ช่วงท้ายที่เจ้าอาวาสพูดกับพระสังคาธิการคือพูดว่า
นี่ก็ยอมรับความจริงแล้วนี่ คือว่าวโดยละเอียดแล้ว ค่ะ
คือบอกเล่าโดยละเอียดแล้วนะครับ
แล้วก็ยังฝากบอกไปถึงฝ่ายหญิงที่มีการเข้ามาขอยืมเงินบ่อยครั้ง
แล้วก็พูดหยอกล้อกันไปมานะครับจนเกิดเรื่องอื้อเฉานี้ขึ้นนะครับ
จังหวะนี้แหละฮะทำให้เกิดการปะทะคาบรมกัน
ระหว่างเจ้าอาวาสกับใครรู้ไหมคุณ
สามีของผู้หญิงผู้เสียหายซึ่งร้องเรียนเนี่ยนะฮะ
นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ฟังเจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้ด้วย

เจ้าอาวาสก็กำลังพูดถึงว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็ทะเลาะกับสามีมานะครับ
ทีนี้สามีค้านเลยบอกว่าอ้าวแล้วเขาทะเลาะกับผมเนี่ย
และท่านจะเสนอความเป็นสามีให้กับฝ่ายหญิงเหรอ?

เจ้าอาวาสก็ยกมือชี้ฝ่ายชายซึ่งเป็นสามีผู้เสียหายก็บอกว่า

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างคลิปนะครับ
เป็นคลิปที่พระสังคาธิการของจังหวัดอุบลเนี่ย

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกโจทย์จันทร์
ในกลุ่มของลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่รอบวัดคุณ
ชาวบ้านบางคนก็เชื่อเชื่อเจ้าอาวาส
บางคนก็ไม่เชื่อเจ้าอาวาสบางคนก็เชื่อฝ่ายหญิง

โดยนายสมบูรณลีลาสง่างามอายุเจ็ดสิบห้าปี

ก็รู้จักเจ้าอาวาสตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นพระ
อยู่ที่วัดท่าวังหินในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
ก็บอกว่าปกติเจ้าอาวาสก็เป็นพระที่สุขุมใจดี
เรียนจบระดับดรก็เรียกว่าเป็นพระมหาแล้วนะ

ตัวผมเองก็เพิ่งได้ยินข่าวทางโทรทัศน์นี่แหละ
ก็ยังไม่อยากจะเชื่อตามที่เป็นข่าวนะ
เพราะว่าเมื่อมาเป็นเจ้าอาวาสประมาณสิบปีที่แล้ว
ท่านก็พัฒนาสร้างวิหารสร้างโรงเรียน
จึงยังไม่เชื่อว่าหลวงพ่อจะทำเช่นนั้นได้นะครับ
ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงนะฮะอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเลย

ผู้ใหญ่นุบอกว่าสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผมก็ยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะ
แต่ยอมรับว่ากระทบต่อการพัฒนาวัด
ยังค้างคาอยู่ต้องหยุดพัฒนากันไปก่อน
ส่วนเจ้าอาวาสตอนนี้คงไม่กลับมาที่วัดอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าคงมองหน้าชาวบ้านไม่ได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้คือท่านเจ้าอาวาสก็เหมือนยอม
ที่จะออกจากวัดแห่งนี้ใช่ไหม

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชาวบ้านก็พอจะรู้ว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงมาก่อนนะครับ
เขามาเป็นแม่ครัวโรงเรียนวัด
มีปัญหาเรื่องเงินจึงหยุดไปพักหนึ่ง

ในช่วงที่มีงานบุญเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ก็มาทำงานเป็นแม่ครัวของโรงเรียนวัด
จนมาเกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้นนะครับ

เรื่องความศรัทธาก็ว่ากันไปนะครับ

ก็เรียกตัวผู้เสียหายคือฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับ

ก็ใช้เวลาในการสอบสวนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายก็เดินทางกลับ
ขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนจะได้เชิญพยาน
ที่ผู้เสียหายอ้างว่านำเรื่องที่เกิดขึ้น

ก็ไปคุยกับครูที่โรงเรียนวัด
แล้วก็ไปคุยกับผู้ใหญ่มาเหมือนกัน
แต่ทีนี้แหละผู้ใหญ่นั้นเป็นใครนะครับ
ทางตำรวจก็จะเรียกมาสอบปากคำมาสอบสวนต่อนะครับ

ก่อนจะออกหมายเรียกเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหา
มารับทราบข้อหากระทำอนาจารย์หญิงที่มีอายุเกินสิบห้าปี
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้นะครับ
แต่ทางวินัยพระผู้ใหญ่ของจังหวัด
ก็ให้ท่านเจ้าอาวาสย้ายออกจากวัดแห่งนี้ไปก่อน
เพื่อยุติความวุ่นวายในเบื้องต้นนะฮะ